ที่โคราชคุณโจรบุกเดี่ยว
อายุอนามเนี่ยดูจากภาพกล้องวงจรปิดแล้วอายุยังไม่เท่าไหร่เลยนะคะ

ใช้สปาต้าบุกเข้าไปในร้านสะดวกซื้
กล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ชัดเจนเลยเนี่ยเห็นไหม
คนร้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณสักยี่สิบถึงสาม
รูปร่างสันทัศน์สวมแจ็คเก็ตสีเลือดหมูสวมหมวกกระน็อกเต็มใบสีน้ำเงิน
ถือมีดสปาต้าบุกเดี่ยวไปจี้ชิงทรัพย์ในร้านสะดวกซื้อ
สาขาชุมชนบ้านมะค่าที่นครราชศรีมา
ตีสองครึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ
พนักงานร้านเล่าเลยบอกว่าคนร้ายเนี่ยทำทีมาขอซื้อบุหรี่
พนักงานเผลอแป๊บเดียวค่ะควักมีดสปาต้าหนึ่งฟุตออกมาจี้พนักงานหญิงเลย
ให้ออกมานอกเคาน์เตอร์แล้วก็หยิบกุญแจไปเปิดตู้เซฟ
กวาดเงินสองล้านสามแสนบาทใส่กระเป๋าสะพายแล้ววิ่งไปขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
เวลาก่อเหตุทั้งหมดห้านาทีเท่านั้น
ผู้จัดการร้านสะดวกซื้อเขาก็บอกเลยนะคะว่ามันเป็นช่วงสุดสัปดาห์พอดี
ธนาคารก็ปิดทำการพนักงานร้านเลยยังไม่ได้เอาเงินไปเข้าบัญชีธนาคารค่ะ
เงินก็เลยอยู่ที่สาขาเนี่ยเยอะมาก พลตำรวจตรีวัชรินทร์บุญคงผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมาก็เลยเรียกประชุมชุดสืบสวนเลยนะคะ
วางแผนติดตามตัวคนร้ายสั่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้ทั้งหมด
เบื้องต้นพนักงานร้านสะดวกซื้อที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งสามคนให้ข้อมูลเลยบอกว่า
คนร้ายมีเสียงคล้ายกับผู้หญิง ตำรวจบอกว่าตอนนี้เริ่มรู้เบาะแสแล้วนะคะ
อีกไม่นานน่าจะจับได้ เพราะว่ากันว่าน่าจะมีคนในมีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าเกลือเป็นหนอนนั่นเอง
เพราะว่าไม่รู้ช่องทางรู้ว่าที่เก็บกุญแจตรงไหนรู้ว่าตู้เซฟอยู่ตรงไหน
เพราะไม่ได้บอกให้พนักงานหยิบให้นะไปหยิบเองแล้วไปเปิดตู้เซฟเอง